ไอ้คนเนี่ยนะก็ไปหาพัดหาพัดลม

แต่สิงสาราสัตว์ถ้าเขาร้อนเขาจะทำยังไงดี
ไปดูสวนสัตว์ที่นี่เขาช่วยเหลือสัตว์ที่มันร้อนร้อนครับ
นี่เลยพาไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว

ทางด้านผู้อำนวยการสวนสัตว์นะฮะ
ก็คือคุณอัตภพรศรีเหรัน

ที่จะให้คนเข้ามาชมสวนสัตว์ชั่วคราวเนี่ย
ตามมาตรการในการป้องกันและเฝ้าระวังการระบาด

แล้วที่สำคัญช่วงนี้มันร้อนจัดด้วยไง
ทั้งที่ไม่มีคนเข้ามาด้วย

สัตว์ที่นี่เขาก็ร้อน

แล้วเขาทำไงอะนี่เลยครับ
จัดให้กับน้ำหวานเย็นสีแดงชื่นชำอุรา

หวานเย็น โอ้แทะกันแบบนี้เลยสบายใจ

ข้างในเนี่ยมันมีผลไม้
มีส้มแตงโมแอปเปิ้ล

ลิงชิมแบนซีลิงอูรังอูตัง
มีหลายสัตว์ว่าง่ายนะ
แล้วก็โยนไปให้มันกินเนี่ยโอ้โหแต่ละอย่าง
เหมือนกัน สีดูน่า
ทานอะ เออ

นี่วิดพื้นทานแบบวิดพื้นนะฮะ

ก็ดีใจนะฮะแทนน้องสัตว์เหล่านี้ด้วยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เขาดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษจริง
แล้วก็ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนไง
แต่สัตว์บางชนิดเขาไม่ได้กินผลไม้

คือสัตว์กินเนื้อก็จะเป็นเนื้อสัตว์แช่เย็น
แดงนี่มันเป็นอะไรเลือดหรือเปล่าคะ?
มันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเลือดหรือเปล่า
แต่ดูแล้วมันอาจจะเป็นหวานเย็นแหละ
แต่ข้างในมันจะเป็นเนื้อสัตว์

ให้เสือสิงโตที่อยู่ที่นี่ได้ทานกัน
เพราะว่าสัตว์พวกนี้เขาก็ร้อนเหมือนกันนะครับ
แต่ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าช่วงนี้คือสวนสัตว์แต่ละที่เขาปิดใช่ไหม

ผมไม่แน่ใจนะว่าเขามีแอปพลิเคชันอะไรนะฮะ
ในช่วงนี้คือสามารถเข้าไปชมสวนสัตว์แทบทุกที่เลย
คือเขามีกล้องที่ถ่ายทอดสดเอาไว้ให้เด็กไปเปิดรับชมกันได้
ลองเปิดดูแต่ว่าของทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ย

เผื่อน้องหนูอยู่บ้านอย่างเดียว
แล้วเราจะได้เรียนรู้ด้วยว่าพฤติกรรมสัตว์สัตว์แต่ละชนิดเขาเป็นยังไง
อันนี้จริงนะเพราะว่าเราได้เหมือนกับไปเที่ยวจริงเลย
แต่ว่าดูผ่านมือถือก็ได้เหมือนกันในช่วงนี้

หมีขอผมไม่ใช่หมีนะครับ

ของเฟซบุ๊คสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเลยค่ะ
เข้าไปดูได้เลยเขาจะมีไลฟ์แบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
นี่เข้าไปดูกันแล้วกันบอกแค่นี้แหละนะ
ใช่ไหมคะเด็กน้องหนูใครที่แบบชอบเล่นโซเชียลคุณแม่ก็เปิด

ได้ไปเที่ยวกันด้วยในตัวนะคุณผู้ชมนะ